ดูเรื่องนี้บ้างพนักงานร้านขายจักรยานยนต์วอนตำรวจว่า
ช่วยจับคนร้ายทีเถอะคนร้ายเนี่ยทำทีเหมือนกับว่าเป็นคนมาขายจักรยานยนต์เก่าอะ
คือเอาจักรยานยนต์เก่ามาขายแล้วอาศัยจังหวะเผลอค่ะ
ขี่จักรยานยนต์พนักงานเอาหนีไปเลยค่ะคือตอนแรกเหมือนจะเอาจักรยานยนต์เก่ามาขาย
เปล่าเอาพนักงานเอาจักรยานยนต์ของพนักงานบิดหนีไปเรียบร้อยเลยนะคะ
คลิปภาพกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะเป็นหลักฐานนะคะ
คนร้ายเป็นชายที่ทำทีมาติดต่อว่าอันเนี้ยจะเอารถจักรยานยนต์เก่ามาขาย
แล้วอาศัยช่วงที่พนักงานในร้านเผลอขับรถคันใหม่หนีไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศูนย์จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์แพนด้าสาขาสมุทรปราการ
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลสำรงเหนืออำเภอสมุทรประการนะคะ
นายฉันนารินปั้นทรัพย์อายุสามสิบเจ็ดปีพนักงานบอกว่า
เหตุเกิดช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งสิบหกตุลาคม เขาทำงานอยู่ในร้านค่ะ
จากนั้นมีชายอายุประมาณสามสิบปีรูปร่างผอมสูง
เข็นจักรยานยนต์เก่ามานะคะเป็นยี่ห้อฮอนด้าอ่าก็เก่าประมาณยี่สิบปีได้
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็เข็นเข้ามาในร้านค่ะ
บอกว่าเนี่ยจะนำรถคันนี้มาขายให้ค่ะเพราะฉะนั้นพนักงานเขาก็เลยไปตรวจดูรถที่คนร้ายบอกจะเอามาขายไง
ปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติดและไม่มีกุญแจด้วยไม่มีเอกสารอะไรเลยค่ะ
ตัวถังรถมีรอยเจียนออกไปก็เลยสงสัยว่าเนี่ยรถที่ถูกขโมยมาแน่
คือมันไม่มีเอกสารอะไรเลยนะคะ พนักงานก็บอกว่าไม่รับซื้อเพราะรถมันไม่มีเอกสาร
คนร้ายบอกว่าขายได้แค่พันห้าก็เอา พนักงานก็ปฏิเสธค่ะ
คืออย่างนี้มารับซื้อไม่ได้จากนั้นค่ะพอพนักงานเดินหันหลังเข้าร้านไป
คอควายทอทงคอควายสองเจ็ดศูนย์สุราธานีของพนักงานเนี่ย
ซึ่งจอดเอาไว้แล้วมันเสียบกุญแจคาไว้อยู่ในร้านนะคะหนีมุ่งหน้าไปทางปากน้ำอย่างรวดเร็วค่ะ
คือพนักงานพยายามวิ่งตามแล้วแต่ไม่ทัน ก็เลยต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยตรวจสอบเร็วๆด้วยนะคะ
รุ่นเก่าครับทรงแบบแนวคาเฟ่อะพี่ อ๋อคือพอเขามาขายติดต่อว่าจะ turn รถ
ใช่ครับ พอเราบอกไม่ได้แล้วหันหลังกลับเข้าไปแล้วเขาก็ เอารถของเราออกไปเลย
ใช่ครับก็เหมือนแบบว่าพอผมเดินเข้ามาปุ๊บเขาก็เดินตามเข้ามาที่รถแต่ผมเดินเข้าไปข้างใน
ครับ แต่พอหันกลับมาอีกทีเนี่ยเขาก็หันหน้ารถสตาร์ทออกไปแล้ว ผมก็วิ่งตามข้ามรถตรงเนี้ย
แต่มันไม่ทัน หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสภ.สำโรงเหนือลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
แล้วก็ยึดรถของคนร้ายไปตรวจสอบก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ไม่รู้ตรวจสอบได้ไหมเพราะว่ามันเป็นรถที่ถูกขโมยมาด้วยนะ
ไม่มีเอกสารอะไรเลยจะตามตัวยังไง อ่านี่เป็นทริคที่ร้านอื่นอื่นนะ
ที่ลักษณะรับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ